คุณผู้ชมครับตอนนี้สิ่งที่เราต้องจับตากันเป็นพิเศษกับเรื่องของโควิด
สิบเก้า เพราะว่าแหมมันเริ่มใกล้ชิดเรามาทุกคนทุกทางกันไปนะ
คนรอบข้างที่ใกล้ชิดที่ไปทำกิจกรรมร่วมกันไปทำงานร่วมกับคนแมททิวดีนเนี่ยนะ

ในครอบครัวดาราที่ไปถ่ายแบบด้วยกันไปงานอีเวนต์ไปสนามมวย

อย่างที่บอกเราจะขึ้นจำนวนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ย
ที่มุมจอของไทยรัฐทีวีในทุกช่วงข่าวเลยนะคะ
นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ออกมา
แถลงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในวันนี้

โดยบอกว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มที่ยืนยันแล้วเนี่ยห้ารายค่ะ
โดยเป็นการป่วยแบบกลุ่มก้อนเหมือนคราวที่แล้วก็คือที่ว่าป่วยพร้อมกันสิบเอ็ดคน

คือในจำนวนห้าคนนี้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ
กลุ่มแรกสองคนค่ะเป็นหญิงอายุสามสิบหกปีและชายอายุสามสิบเจ็ดปี
รายนี้อยู่ในวงพบปะสังสรรค์กับผู้ป่วยสิบเอ็ดรายที่ว่า

ใช่ค่ะ แต่สิบห้านั้นสิบเอ็ดคนแรกป่วยไปแล้ว

หญิงไทยวัยยี่สิบเจ็ดปีที่เดินทางกลับจากการเสริมความงามที่เกาหลีใต้
น้องชายวัยสิบเก้าเธอที่สัมผัสใกล้ชิดติดเชื้อไปด้วย
ยังไปกินเลี้ยงในผับกับกลุ่มเพื่อนอีกสิบเอ็ดคน
เลยทำให้เพื่อนสองในสิบเอ็ดนั้นติดเชื้อไปด้วย
พฤติกรรมเหมือนเดิมค่ะคือกินเหล้าจากแก้วเดียวกัน
แล้วก็พูดคุยกันอย่างใกล้ชิดเป็นเวลานานในสถานที่แคบ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามอาการเพื่อนที่เหลืออีกแปดคนนะคะว่าติดเชื้อด้วยหรือเปล่า
ซึ่งทำให้สถิติผู้ป่วยในไทยตอนนี้มีจำนวนสะสม เจ็ดสิบห้า รายแล้ว
รักษาหายกลับบ้าน สามสิบห้า ราย แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาล สามสิบเก้า รายค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยเหล่านี้เนี่ยก็คือว่าสัมพันธ์กับผู้ที่มาจากต่างประเทศ
หรือว่ามีประวัติสัมผัสกับคนต่างประเทศแล้วก็มีไปเที่ยวด้วยกัน
แล้วก็มีพฤติกรรมนะฮะ ที่ไม่เหมาะสมนะฮะ
เช่นการดื่ม อาหารดื่มกินนะฮะร่วมเครื่องดื่มนะฮะ
แก้วเดียวกันสูบบุหรี่มวนเดียวกัน แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกันนะฮะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าผู้ที่ไปต่างประเทศก็ไม่ปฏิบัติ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประเทศเสี่ยงที่เราได้ประกาศไปแล้วนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นผลเนี่ยที่ทำให้เกิดการติดต่อกันได้ง่ายนะครับ
แล้วก็ทำให้เพราะฉะนั้นคืนควรจะต้องปรับนะฮะพฤติกรรม
ต้องบอกว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยกระทบทุกภาคส่วนจริงๆนะคะ
ตลาดหุ้นตอนนี้ฉุดไม่อยู่จริงค่ะ
ร่วงติดต่อกันจนถึงขั้นทำเซอร์กิตเบรก
ล่าสุดนะคะก็กระทบกับคนทำงานอีกเช่นเดียวกันจำได้ใช่ไหมคะ

ลูกสาวของนาวะอากาศโทสุธีรวัตรสุวรรณวัฒน์ผู้อำนวยการสนามบินสุวรรณภูมิ
ที่ได้ยื่นหนังสือลาออกไปก่อนหน้านี้
เพื่อรับผิดชอบกรณีที่มีผีน้อยหลุดออกไปจากการคัดกรองค่ะ
ถ้อยคำก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันตามอารมณ์นะคะ

ล่าสุดเธอโพสต์ใหม่อีกโพสต์นึงแล้วค่ะโดยบอกว่า
ก่อนหน้านี้เธอโพสต์ระบายความรู้สึกถึงปัญหาที่ไม่ได้รับการร่วมมือจากหน่วยงานอื่น

แต่ก็ต้องขอโทษที่ได้ใช้ถ้อยคำหยาบคายในโพสต์ก่อน
แต่ก็อยากจะออกมาเป็นกระบอกเสียงเล็ก

ให้คนที่มีอำนาจจริงเขาได้คิดหาทางแก้ปัญหา
และทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์ส่วนรวมค่ะ
คุณผู้ชมครับในสังคมของเราก็ยังมีคนที่น่ารัก
รับผิดชอบต่อสังคมรู้ว่าตัวเองเสี่ยงตัวเองป่วย
ก็ต้องกักตัวไม่ให้ไปแพร่เชื้อกับคนอื่น
วันนี้มีมาฝากกันหนึ่งท่านครับเขาใช้เฟซบุ๊คชื่อว่า
บ้านไข่น้ำน่านนะฮะได้โพสต์ข้อความล่าสุด
บอกว่าผมเป็นคุณพ่อของน้องที่กลับมาจากอิตาลี
เรื่องรถที่ไปรับลูกมีการดัดแปลง
เพราะว่าไม่อยากให้คนอื่นเดือดร้อนจากการกระทำของเรา
อยากเชิญชวนท่านที่กลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ช่วยกันทำกักตัวเองเพื่อคนใกล้ชิดจะได้

รถเก่งที่คุณพ่อดัดแปลงคุณผู้ชม
เขามีภาพรถเก่งที่คุณพ่อเขาดัดแปลงนี่
แยกห้องโดยสารสำหรับไปรับลูกชายครับ

ค่ะนะก็มีการทำท่อแยกส่งแอร์เข้าไปในห้องโดยสาร
หรือที่นั่งตอนหลังของรถเก่งด้วย
เนี่ยก็เป็นความพยายามครับในการรับผิดชอบสังคม

เดี๋ยวจะมีละอองต่างก็เดี๋ยวจะติดเชื้อกันไป
นายแพทย์ปิยะสิริรักษ์นายแพทย์สาธารณสุข

พร้อมบุคลากรโรงพยาบาลพุทธชินราช

ให้กำลังใจนักเรียนแลกเปลี่ยนครับที่กลับมาจากอิตาลี
แล้วก็สมัครใจเตรียมความพร้อมในการเข้าไปกักตัวเองที่บ้าน

ก่อนที่น้องนั้นจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยผู้ปกครอง
ก็มีการประสานมาที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิศนุโลกแล้วนะครับ

จะทำอย่างไรในการจัดเรื่องของสิ่งแวดล้อม
เรื่องของการวิธีปฏิบัติตัวให้เหมาะสมในการกักตัว
อันนี้ก็รับผิดชอบเก่งดีเหมือนกันนะ

ผู้ปกครองก็มีการจัดเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้
มีอะไรบ้างเสื้อผ้าอาหาร
ก็ถือว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างครับที่ปฏิบัติตัวค่อนข้างดี
ภายใต้เรื่องของกรอบความคิดที่ดีเยี่ยมทั้งครอบครัวเลยนะฮะ
ล่าสุดที่จังหวัดพิสุนุโลกนะครับมีผู้กักตัวอย่างเข้มข้นในบ้าน สิบเอ็ด คน
เพราะว่าเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
ก็มีการเข้าไปวัดไข้ทุกวันเลยว่าเป็นไข้หรือเปล่า
อีกหนึ่งคนต้องบอกว่าคนนี้ใจหล่อมากคุณผู้ชมไปดู
หลังจากเดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้แน่นอนเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยง
เขาบอกว่าพอไปถึงที่บ้านที่อำเภอเถินที่ลำปางนะ
ก็ไปนอนที่โรงวัวไม่เข้าบ้าน
นอนโรงวัวหลังบ้านครับพอเริ่มมีการกักตัวเองสิบสี่วัน
เขาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนในบ้านเลยครับไปนอนที่โรงวัวหรือว่าคอกวัวนะฮะ
แล้วก็มีภาพอะไรอะอาหารจุดส่งอาหารที่เขาโพสต์เอาไว้
เขียนป้ายติดไว้ตะกร้าให้ห้อยเอาไว้กับต้นไม้
ถ้าเกิดว่ามีคนเอาอาหารไปให้นะมีญาติเอาอาหารเอาของสดไปให้
เพื่อนำไปประกอบอาหารกินเองในโรงเลี้ยงวัว
เป็นการกักตัวเองหลายวันก็ไม่มีอาการเป็นไข้
ต้องบอกว่าโอ้โหน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี

ช่วยให้คนที่กลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
เคารพกฎของสังคมเมืองไทยจะได้น่าอยู่มากขึ้นนะครับ
สำหรับกรณีล่าสุดที่หลายคนตกใจนะคะ
จริงเมื่อวานทุกคนตื่นเต้นกันไปกับการที่

ออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเลยนะคะว่า
ผมติดโควิดสิบเก้าเนี่ยค่ะ
เป็นคลิปความยาวประมาณสักสามสิบวินาทีได้
แจ้งข่าวไปยังผู้ใกล้ชิดและผู้ติดตาม
ว่าเขาตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้าในร่างกาย
อยากขอความร่วมมือบุคคลที่พบปะกับเขา

ไปทำกิจกรรมร่วมกันในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย

คือเขามีประวัติเดินทางไปญี่ปุ่นช่วงกลางเดือนมกราคมนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็แจ้งผ่านอินสตาแกรมไปเมื่อวานนี้ว่า
จะขอปิดค่ายมวยที่เป็นธุรกิจส่วนตัว
ความสะอาดฆ่าเชื้อไวรัสลองฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
แต่ยังไงก็แจ้งไว้สั้นก่อนละกันนะครับว่า

แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ทุกคนกักตัวเองเรียบร้อยแล้ว

กุมภามีพิธีกรงานอีเวนต์เสื้อผ้า

กุมภาไปงานฉลองวาเลนไทยกับภรรยา

ร่วมกับ คนที่เป็นพนักงานพิธีกรอีกสองคนนะคะ
แล้วก็มีไปวิ่งมาราทอน

แล้วก็มีการร่วมบันทึกเทปรายการด้วย
คนใกล้ชิดก็ต้องไปตรวจแล้วก็กักตัวด้วยนะ